ธิดาโควิดจัดให้น้องแต้วนัทพรกับภาพนี้คุณผู้ชมค่ะ
นี่เป็นสิ่งที่ชาวเน็ตทำให้คุณผู้ชม
นั่นก็คือเหรียญรุ่นใหม่เจ้าแม่นาคี

นี่สรรพคุณคุณผู้ชมฟังดี
เนื้อใหม่เสี่ยงครบหกรอบรอดทุกรอบ

เพราะว่าถ้าใครเล่นแบบเกี่ยวกับเครื่องรางของขังเนี่ย
สกินทองมันคือของพรีเมียมคุณผู้ชม

นี่นะคะ ให้มันรู้เรื่อง
ต้องบอกว่าใครอยากมีความมั่นอกมั่นใจกักตัวมากที่สุดนะคะ

บอกว่าจมูกน้องนางนั้นบางกว่าใคร
แต่ถือว่าแต้วเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งคนนะที่

คราวนี้นะคะมาดูแฟชั่นช่วงกักตัวของเจ้าแม่

นี่นะคะนี่คือการกักตัวแบบสดใสสุด

เมื่อสุริยนต์สนทยา
หมูนกกาก็บินมาสู่รัง
คุณผู้ชมตอนแรกเขาจะให้แจ๊กกะลีนร้องนะคะ

บอกว่าพึ่งหนีไปลูกหนีไปพึ่งต้องรอด
เรียกว่านะคะฮาจริงนะคะเธอคิดว่าแต้วไหวไหม
ไหวรอบนี้ก็ต้องรอด
รอดมาหกรอบแล้วนะคะก็ขอให้เป็นรอบที่เจ็ดแล้วกัน

ทุกรอบ มีการทดสอบอะไรกับตัวอีกแล้วนะจ๊ะเป็นกำลังใจให้